สงสารน้องเอมากคุณผู้ชม ค่ะ
น้องเอเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนสองวัน

แต่เบื้องหลังที่น้องไม่ได้ไปเพราะโดนแม่แท้

โทษนะแขนซ้ายเหมือนจะหลุดอะค่ะ

แล้วคนที่มาช่วยเหลือคือพลเมืองดีแล้วก็คุณครูของน้องเขาครับ

แล้วครูกับพลเมืองดีนี่แหละเป็นคนมาแจ้งว่าน้องเขาโดนแม่แท้วัยสามสิบเอ็ดปี

ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่พมจังหวัดชนบุรีมาแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านด้วย
พอมาถึงหน้าห้องพักเนี่ยห้องเขียวตรงนี้
ด้ามไม้กวาดวางทิ้งไว้ครับที่พื้นนะ
แล้วก็มีเศษท่อนไม้หักครึ่ง ตกอยู่ใกล้ๆกัน
นี่ตรงนี้เลยเพื่อนบ้านยืนยันว่า
แหละคือสิ่งที่แม่แท้ของน้องเอเอามาตีน้องเขา
น้องเอก็มีรอยตามตัวเพียบครับคุณผู้ชม
แล้วก็มีของมีคมกรีดเป็นแผลด้วย

เพราะว่าคุณแม่เขาออกไปทำงานครับฝากน้องเอเนี่ยให้เพื่อนบ้านเขาดูแล
อย่างที่บอกคือน้องเอไม่ได้ไปโรงเรียนมาสองวันแล้วเพราะว่าโดนแม่ทำร้ายจนไปโรงเรียนไม่ไหว

คนที่มาช่วยเหลือและเป็นพลเมืองดีก็คือคุณบอยคุณบอยเนี่ยแกเคยเป็นกู้ภัยด้วยนะ
เขาก็บอกว่ามีเพื่อนบ้านมาบอกเขาอีกทีนึงว่าเฮ้ยบอยน้องเอเนี่ยโดนแม่ทำร้ายอะ
แล้วก็ถ่ายรูปเด็กที่มีน้องเอนะนะถ่ายรูปน้องเอที่มีแผลที่ก้น
แล้วก็แขนซ้ายห้อยเหมือนแขนจะหลุด
คุณบอยเขาก็เลยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือให้ครับ
ฟังคุณบอยหน่อยฮะ

นะครับยกไม่ขึ้นเลยไหนจะร่องรอยโดนตีที่แขนทั้งสองข้างขาแล้วก็ก้นด้วย เดี๋ยวทางคดีเนี่ยต้องรอเจอตัวแม่แท้ๆของน้องเอก่อน แล้วสอบถามว่าเพราะ ค่ะ

ทำไมทำน้องเขาขนาดนี้ฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โห